คุณผู้ชมคะที่อุดรธานีค่ะ

ง้อเมียยังไงให้ถูกออกหมายจับ
ง้อเมียแบบเอาปืนไปด้วย

เมียไม่ยอมคืนดีคลุ้มคลั่งอารวาส

เมียต้องแจ้งตำรวจจนตำรวจออกหมายจับ

อันนี้นะตีสุรากับเมีย เออ กูนี่ละ กูนี่ละ เอาละ เอาละ เว้ากันดีๆซะ เนี่ยค่ะผู้ชายที่ใส่กางเกงขาสั้น

ชื่อว่าในกรมอายุสี่สิบสองนะคะ

แต่เมียไม่ยอมคืนดีด้วยเอาปืนมาขู่
ขู่ทั้งเมียขู่ทั้งญาติเมีย
คือมันมีจังหวะเหมือนทำท่าพร้อมจะยิงอะค่ะ
แต่ยังดีที่ไม่ได้ยิงใครนะคะ

อยู่ในป่าสวนยางที่บ้านสันติศุกร์

คือเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบแปดมิถุนายน

ไปแจ้งความที่สพน้ำสม

จนช่วงเย็นเมื่อวานค่ะ
ตำรวจรู้แล้วว่า
ในกรมอยู่ที่ไหนไปซุ่มเลย
จนเจอในกรมขับกระบะสีขาว
ออกมาจากป่าสวนยางบ้าน
ไปจอดหน้าตลาดสดบ้านโพนอำเภอน้ำสมตำรวจแสดงตัวและจับเลยนะคะ เขามีปืนจุดสาม

และมียาบ้าด้วยค่ะเม็ดหนึ่ง
นำตัวไปสอบปากคำที่โรงพัก

สุดท้ายในกรมรับสารภาพ
เสพยาบ้าด้วยมีปืนด้วย

ตัวเองก็เลยกลับบ้านที่หนองบัวลำพู

ขับรถมาง้อขอคืนดี

โมโหค่ะเอาปืนที่พกมา

โอ้โหสุดท้ายก็หนี

ที่บอกว่าผมกะจะไปง้ออีกสักรอบนึง

สุดท้ายตำรวจบอกว่างั้นดำเนินคดีก่อนก็แล้วกัน

เรื่องของการครอบครองปืนเรื่องของการพาปืน

นี่ค่ะโดนไปหลายข้อหาถูกดำเนินคดี

ทีนี้ค่ะผู้กำกับการสพน้ำสม

เขายอมรับว่าผมอารมณ์ร้อน
แล้วทะเลาะกับภรรยาเป็นประจำ

ก็ภรรยาจับได้ว่าไปมีภรร
อีกคนนึงเหมือนไปมีเมียน้อยอะพูดง่าย
โอ้โหสุดท้ายเนี่ยพอภรรยาจับได้ว่ามีเมียน้อย
ภรรยาก็ไปอยู่บ้านแม่ตัวเองอะนะคะ
ตัวเองก็ตามไปง้อแต่เอาปืนไปง้อด้วย
แล้วก็ให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่า
ในคลิปที่เห็นไปง้อแบบเอาปืนไปอะจริง
จริงแล้วญาติภรรยาเอามีดพระมาฟันหัวผมก่อนนะ

ที่ผมหยิบปืนในรถออกมาผมป้องกันตัว

สุดท้ายหนีไปแล้วถูกตำรวจจับได้นะคะ
หลังสอบปากคำไปสอบปากคำมาเสียงเริ่มสั่น
เหมือนจะร้องไห้ค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
บอกรักเมียมากถ้าพ้นโทษออกมา
จะขอโอกาสเมียอีกสักครั้งอยากจะกลับไปอยู่ด้วยกันอีก อยากอยากบอกอะไรกับ คิดถึงเมีย รักมากครับ รักมากไหม ถ้าออกมา
เมียไหม อยากอยากจะขอโอกาสครับ บอกเขาหน่อยสิ รักเมียครับ เสียงสั่นน้ำตาคลอเลยค่ะ

ทีมข่าวไปถามค่ะไปถามถึงบ้านเลยนางนรมน
เมียในกรมเธอก็เล่าให้ฟังว่าอยู่กินกันมาตั้งสิบแปดปีนะ
แต่สุดท้ายคือทนพฤติกรรมในกรมไม่ไหวจริงโมโหร้ายมาก
และปัญหาสำคัญคือชอบเสพยาบ้าทะเลาะกันตลอด
จนเนี่ยมาขอขมาพ่อแม่สามรอบสี่รอบ
เธอก็ให้อภัยมาตลอดแต่ครั้งนี้มันไม่ไหวแล้วจริง
เพราะมันไม่ใช่แค่โมโหร้ายมันไม่ใช่แค่เสพยา
มันมีเมียน้อยอีกต่างหากแล้วเมียน้อยเนี่ยนะเสพยาบ้าด้วยกัน
แต่ละอย่างเธอเลยบอกว่าโอ้โหมันไม่ได้มันไม่ไหว
ในกรมจะมาขอเธอว่าขอมีเมียสองคนได้ไหม
บอกไม่ต้องเธอขอมาอยู่บ้านแม่ก็แล้วกัน
ยืนยันว่าไม่เอาแล้วเข็ดแล้วจะไม่กลับไปคืนดีด้วย
โทษออกมาก็ไม่ต้องมาง้อแล้วนะเธอบอกแบบนี้ค่ะ